กลับแล้วครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพี่นกจากจังหวัดนครปฐม
จะสามารถกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่นะครับ
เอาใจช่วยฟังเฉลยไปพร้อมกัน
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าวันนี้โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องฝรั่งเป็นเรื่องแรกครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

คือฝรั่งกิมจู

ซึ่งพี่นกเลือกตอบตัวเลือกที่สี่เป็นคำตอบที่

ถูก

อะไรจ้ะแม่ดีใจเหรอ ดีใจไหม โถ นี่คือฝรั่ง กิมจูดีใจค่ะดีใจค่ะกิม จู
พี่นกจ๋าการดูฝรั่งกิมจูดูยังไง

เพราะว่าผลใหญ่มันจะไม่มันจะไม่เข้าขนาดของการขายของเขา
เขาก็จะเลือกไซส์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นพี่นกเป็นคนที่ห่อฝรั่งอยู่เรื่อยๆใช่ค่ะ
ก็จะรู้เลยว่าพอห่อเท่านี้ปั๊บพร้อมที่จะเก็บมาขายใช่ไหมฮะ

สรุปว่าข้อนี้ถูกนะครับเพราะฉะนั้นรับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท
มาลุ้นกันต่อดีกว่า ถ้าถูกข้อที่สองนี้เราจะได้ทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาทนะแม่ ค่ะ จ้า
ถ้าอย่างนั้นผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง ไทยรัฐทีวีครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รายการที่ออกอากาศก่อนรายการเกมต่อชีวิตคือรายการอะไร

พี่ปูเลือกตอบตัวเลือกที่สาม ร้องได้ให้ล้าน
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ค่ะ
พิธีกรก็คือพี่หนุ่มสันติสุขแล้วก็คุณเป๊กกี้ ใช่ค่ะ
ก็คือเขาก็จะอวยรายการเราอยู่ตลอดเวลานะฮะ

จบแล้วให้ดูเกมต่อชีวิตต่อเลยตลอดเลย

ใช่ ค่ะ ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอบถูกนะครับในข้อนี้
แม่จ๋าดีใจด้วยแม่ได้เงินรางวัลไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับ มาลุ้นกันต่อดีกว่า

พี่ปูอยากฟังเฉลยในเรื่องพระปฐมเจดี

เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องบทสวดมนต์ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ มีอยู่ว่า
บทสวดมนต์บูชาพระพุทธเจ้ามีคำที่ออกเสียงต่อเต่าอยู่กี่คำ

ซึ่งคุณแม่เหลือ เลือกตอบตัวเลือกที่สามสี่คำ

นั่นก็คือตัวเลือกที่สองนะจ๊ะแม่
คำเท่านั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราอาจจะพลาดเงินล้าน
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนอยู่สำหรับข้อต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นมาฟังเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
พระปฐมเจดีครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้มีอยู่ว่า
พระร่วงโรจนฤทธิ์ทรงประดิษฐานอยู่ด้านทิศใดของพระปฐมเจดีย์
ข้อสามทิศตะวันออกครับ พี่ตุ้ยเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
ทิศตะวันออกนะครับซึ่งเป็นคำตอบที่ เอาใจช่วย
นะครับว่าจะได้เงินแสนหรือไม่นะครับ เรามาเอาใจช่วยกันลุ้นไปพร้อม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
สรุปเงินรางวัลกันหน่อยนะครับสำหรับครอบครัวของพี่นกจากจังหวัดนครปฐมในวันนี้นะครับ
สามารถตอบคำถามได้ถูกสองข้อรับเงินรางวัลไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
แล้วทางรายการในวันนี้นะครับก็ยังมีค่าเดินทางค่าอาหารนะครับซึ่งดูแลกัน
คุณผู้ชมครับผมคิดว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแน่แล้วทุกคนเป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ผมฝากครอบครัวของพี่นกไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อว่าครอบครัวนี้สามารถต่อลมหายใจให้กับน้องได้
เท่ากับว่าท่านได้ทำบุญหลายต่อเลยนะครับคุณยายท่านก็จะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้น
นกก็จะได้สามารถที่จะลืมตาอ้าปากหมายถึงว่าจะได้ประกอบอาชีพได้
แต่ถ้าน้องยังไม่ดีขึ้นในตอนนี้ พี่นกจะทำงานก็คงจะลำบากก็ต้องห่วงหน้าพวงหลังซึ่งกันและกัน
ผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับสำหรับครอบครัวของพี่นก

ขอให้โชคดีนะ แม่ด้วยนะขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับ
ขอให้ครอบครัวมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
ขอบพระคุณมากที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นนะครับ
ถ้าพบเจอครอบครัวใดที่มีวิกฤตเหมือนครอบครัวของพี่นกจากจังหวัดนครปฐมเหมือนอย่างวันนี้นะครับ
ส่งเรื่องราวชีวิตมายังเพจรายการเกมต่อชีวิตนะครับแล้วทีมงานจะติดต่อกลับไปครับ
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ใหม่
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต
วันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถึงแม้จะได้หนึ่งหมื่นบาทนี้ ก็จะเอาไปรักษาน้อง
อยากบอกแม่ พี่ตุ้ย พี่ปู

ที่ดูแล ตัวแม่และตัวน้องมาอย่างดีค่ะ
ที่มาให้กำลังใจ